เป็นสิ่งที่คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเรียนนะครับ
แล้วก็ยิ่งวันนี้ให้ชกมวยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน

เสียเงินค่าเครื่องแบบค่าเดินทางค่าอาหาร
อย่างชุดที่ผมซื้อมาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท
ผมอยู่ในโรงเรียนที่มันแบบการแข่งขันสูง

ผมว่าเอาเวลาไปทบทวนบทเรียนเอาเวลาไปอะไรดีกว่า
จริงๆแล้วเราเรียนไปเพื่อไปทำอะไรกันแน่
ในปัจจุบันแล้วทหารเนี่ยปีหนึ่งมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
แล้วก็เกินไปจากจำนวนที่เขาต้องการอยู่แล้ว
มันเสียเวลาชีวิตผิดพลาดในส่วนมหาลัยแล้วก็ตอนหางานทำ เพราะแบบถ้าเกิดไม่สมัครใจ
แล้วเราไปใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นการบังคับ อยากให้คนที่สมัครใจจริงๆ แล้วพร้อมที่อยากจะเป็น
เพื่อมารักษาประเทศชาติ แล้วคนที่แบบไม่อยากเป็นไปทำงานในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นแล้วช่วยเหลือประเทศชาติในด้านต่างๆ ต่อไปครับ
เห็นด้วยในคำถามเรียนรอดอไปทำไม
ก็ดูเหมือนว่าหลายคน มาเรียนรอดอก็เพราะว่าไม่อยากเป็นทหารเท่านั้นเอง
มันไม่น่าจะนำไปสู่การสร้างประโยชน์อะไรได้ให้กับชีวิตเลย
แน่นอนไอ้เรื่องความมั่นคงทางการทหารเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแหละ

แต่บางทีเราอาจจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้การรักษาความมั่นคงของกองทัพ
มันสอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
พูดกันตรงๆนะ สุดท้าย skill ที่คุณได้มากที่สุดไม่ใช่การรบ
แต่เป็นการตัดหญ้าแต่เป็นการซักผ้าการทำงานบ้าน
ผมนึกไม่ออกว่าไอ้สิ่งที่ทำทำกันอยู่ในตอนนี้

มันตอบโจทย์ใคร นอกจากนายพล
อย่างสหรัฐอเมริกากองทัพเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่คุณจะได้ทักษะบางอย่าง
ที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ

ที่คนอาจจะได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ

คนชาติอื่นอะยังอยากจะไปเป็นทหารอเมริกันเลย
เพราะมันมีโอกาสมันมอบโอกาสแห่งชีวิตมัน
มันให้คุณได้มีโอกาสเลื่อนสถานะทางสังคม
ถ้าเราทำมันได้เท่าล่ะทำไมคนจะไม่อยากเป็นอะ
แล้วถึงจุดนั้นเราอาจจะเปลี่ยนรอดอ

เรียนสั้นลงในการฝึกทหาร
นั่นคือเหตุผลสำคัญ
ที่ผมเชื่อว่ามันทำให้คนจำนวนมากปฏิเสธการเกณฑ์ทหาร
เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้อะไร
ในความเป็นจริงคือการเกณฑ์ทหารก็มีช่อง

ก็เพราะว่าเด็กและเยาวชนคนไทย

คนจำนวนมากที่ไปถูกเกณฑ์จริงๆคือคนยากจน

เพราะมันคือการทำลายซึ่งความเหลื่อมล้ำ
ที่สังคมประชาธิปไตยไม่ควรมี

คนที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารเหล่านี้นี่คือพวกไม่รักชาติ

ให้กับสังคมก็ได้ เรามองไปรอบตัวประเทศไทยดิ

ความเจริญก้าวหน้าที่เราจะเรียกกันนะ

กรรมกรปะ ทหารทำเหรอ
ดังนั้นการรักชาติเราต้องไม่ถูกผูกขาดเอาไว้กับอาชีพใดอาชีพหนึ่ง
และผมเชื่อว่าความเป็นอิสระความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ที่จะทำให้ประเทศนี้และตัวเราอยู่อย่างมีความสุขและเจริญก้าวหน้าได้